สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
กว่าจะมาถึงเวลานี้วันนี้เนี่ย
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงจะพอรู้แล้วล่ะ
ก็ตรงตรงกับที่ได้เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้
ฉะนั้นอยากจะนำมาสรุป เป็น เป็นประเด็นสั้นๆที่ควรรู้
ที่เป็นโจทย์ที่สังคมอยากรู้มีอะไรบ้างล่ะ
เมื่อวานนี้การแถลงเริ่มต้นด้วย คุณพิธา อ่านข้อแถลงนี้ก่อน
เป็นข้อแถลงที่ไม่มีมาก่อน แล้วเป็นข้อแถลงที่เพิ่มเข้ามา
ก่อนที่จะมีการแถลงเพิ่มขึ้นมาในช่วง
ที่มีการคุยกันก่อนแถลง
ข้อความที่ว่าทุกพักเห็นร่วมกันว่า
ภารกิจของรัฐบาลทุกพรรคที่จะผลักดันร่วมกันนั้น
ต้องไม่กระทบกับรูปแบบของรัฐและการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และการดำรงอยู่ในสถานะอันเป็นที่สักการะ
ผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์
ถ้อยแถลงนี้มีนัยยะและมีความหมายโดยไม่ต้องแปลไม่ต้องอธิบาย
ซึ่งเป็นเรื่องที่คนอยากรู้มากที่สุด
นี่นัยยะสำคัญอยู่ตรงนี้
แล้วถ้าจะมี ถ้าจะมีในวันหน้าเนี่ย
ก้าวไกลจะยื่น โดยพรรคก้าวไกลเอง
คุณพิธาตอบคำถามนักข่าว
ยืนยันว่าจะทำอยู่หรือไม่
นักข่าวถาม บอกว่ายืนยันจะทำอยู่
แล้วเท้าความไปว่าเมื่อเดือนกุมภาหกสี่
พรรคก้าวไกลก็ยื่นเข้าสู่สภาแล้ว
แต่ไม่มีการบรรจุวาระ
ครั้งนี้คิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จลุล่วงด้วยดี
โดยเป็นการดำเนินการของพรรคก้าวไกล
ถามว่าถ้าหากใช้สภาแก้ปัญหาหนึ่งหนึ่ง
จะส่งผลกระทบ ต่อเสียงที่จะสนับสนุน
หรือไม่นายพิธา บอกว่าไม่คิดอย่างนั้น
ก้าวไกลมีทีมมีกรอบในการเจรจา
เพื่อคลายความกังวลใจจากวุฒิสภาหลายเรื่อง
โดยเจตจำนงเนื้อหากฎหมายตั้งใจจะทำให้มาตรา
ไม่นำมาใช้โจมตีกันทางการเมือง
คำอธิบายที่ยื่นไปแล้วหรือเทียบกับเป็นสากลก็ดี
พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันละเมิดมิได้
จะทำให้วุฒิสบายใจมากขึ้น

ทีนี้ประเด็นที่มีการหาเสียงของพักเก้าไกล
เรื่อง นิรโทษกรรม
โดยเฉพาะกับเยาวชนที่ติดคุกหรือตกเป็นผู้ต้องหามาตรา หนึ่งร้อย
คุณพิธาบอกว่าการนิรโทษกรรมมีความพยายามที่จะพูดคุยกัน
เราตัดสินใจว่าจะเป็นวาระเฉพาะของแต่ละพรรค
ก้าวไกลจะยื่นดำเนินการตามนโยบายที่
หาเสียงไว้ เป็นวาระของพรรคนี่
เรื่องนิรโทษกรรมอ้าวถัดมา
การยกเลิกการเกณฑ์ทหารล่ะ
ที่หาเสียงไว้เนี่ยจะเอายังไง
เอาหัวข้อสรุปสรุปก็คือว่า
การเกณฑ์ทหารยังคงไว้
ในยามที่มีศึกสงคราม
ยังคงไว้ในยามที่มีศึกสงคราม
ประเด็นสมรสเท่าเทียม
นี่ก้าวไกลก็หาเสียงไว้หนัก
เพิ่มเข้ามาเพิ่มว่ายังไง
เพิ่มว่าจะไม่บังคับประชาชนที่เห็นด้วย
จะไม่บังคับประชาชนที่เห็นว่า
ขัดแย้งกับหลักศาสนาที่ตนเองนับถือ
โดยเฉพาะประชาชน ที่นับถือศาสนาอิสลาม
ใน สามสี่ จังหวัดภาคใต้
ซึ่งเลือกพรรคประชาชาติมาหลายคน
นี่อาจารย์วันนอวันมัวนอมธา
หัวหน้าพรรคประชาชาติ
มาถึงประเด็นกัญชาล่ะ
เขียนว่าจะนำกัญชากลับไปอยู่ในบัญชี
ยาเสพติดให้โทษ
จะผ่านข้อบรรยัติของกระทรวงสาธารณสุข
โดยมีกฎหมายควบคุม
และรองรับการใช้ประโยชน์จากกัญชา

ฉะนั้นที่หยิบเอามา สี่ห้า เรื่องเนี่ย
ซึ่งประเมินเอาว่าเป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมอยากทราบ
ของจริงเนี่ยมีตั้งยี่สิบสามเรื่อง ยี่สิบสามข้อ

มีแนวทางปฏิบัติที่เห็นพ้องต้องกัน
ในการบริหารประเทศห้าข้อ
ข้อที่ผมสนใจมากที่สุดคือข้อสอง

ทุกพักจะทำงานโดยความซื่อสัตว์สุจริต
หากมีบุคคลใดของพัก
ทุกพักจะยุติการดำรงตำแหน่งของบุคคลนั้นทันที
นี่ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่
ที่ผ่านมานโยบายทุกภาคการเมืองก็มีนโยบายนี้หมด
เวลารัฐบาลใหม่แถลงนโยบายต่อรัฐสภา

มันก็เหมือนไปนั่งพนมมือรับศีลนะครับ
รับไปแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติ
แต่ว่าก็รับรับกันทั้งนั้น
การนำมาใส่ไว้ในแนวทางปฏิบัติของพรรคร่วมรัฐบาลคราวนี้

เอาล่ะ ให้จับตาดูว่าทำได้มากแค่น้อยมากน้อยแค่ไหน

กว่าจะรู้ว่าใครทุจริต วัดกันตรงไหน

ถ้าวัดกันโดยหลักฐานทุจริตโครงการต่าง

ที่ไม่มีพยานไม่มีหลักฐานไม่มีใบเสร็จ

อันนี้ก็เป็นเรื่องท้าทาย

ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง

เพราะปัญหาทุจริตคอลลับชั่น

จนกระทั่งเราไปไหนไม่ได้
ก็เพราะเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน
มาถึงประเด็นที่จะขอนำมาขีดเส้นใต้ปิดท้าย
เป็นประเด็นที่แฟนแฟนรายการเขาอยากให้ผมขีดเส้นใต้เรื่องนี้
เพื่อให้สติและติงเตือนกันหน่อย
คือเรื่องของการ คัดค้านมาตราหนึ่งร้อย
แล้วนำไปสู่เป็นข้ออ้าง ที่สวหลายคน
บอกว่าจะไม่โหวตให้คุณพิธาเป็นนายกเพราะติดขัดเรื่องนี้
ประเด็นที่ว่าเอาล่ะ เขาจะถอยไปหรือไม่ถอย

แต่ว่าคิดกันหรือเปล่าครับว่า
การเอาประเด็นนี้มาเป็นกำแพงที่จะไม่โหวตสนับสนุนให้คุณพิธานายกนั้นเนี่ย
ถึงจะเป็นเหตุผลที่สุจริต
แต่คิดกันหรือเปล่าครับว่า
เหตุผลที่สุจริตนั้นเนี่ย
มันไปผลักให้เกิดความรู้สึกของคนที่เขาอยากให้คุณพิธาเป็นนายก
อยากให้ตั้งรัฐบาลได้
เขาก็จะไปมีความรู้สึกว่าคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกเพราะเรื่องนี้
ไม่ได้เป็นนายกเพราะสถาบัน

โดยพระองค์ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย
เป็นการอ้างกันของผู้หลักผู้ใหญ่ของสว

ความสุจริตใจในการปกป้องสถาบัน

มันจะกลายเป็นมุมกลับ ให้เกิดความเข้าใจผิด

และในกลุ่มคนที่เขาเชียร์คุณพิธาและพรรคก้าวไกล

ท่านจะมีเหตุผลใด

อย่างนี้อย่างพร่ำเพลือ

มันเป็นเหตุที่จะทำให้สถาบัน

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ